ตอนนี้เขามีประกวดแมวสวยงามด้วยเดี๋ยวพวกคุณดูนะแล้วก็เตรียมพร้อมส่งลูกๆของคุณเนี่ย
ส่งเข้าประกวดชิงถ้วยพระราชทานกันค่ะ พาไปดูบรรยากาศการแข่งขันประกวดแมวไทยสวยงาม
ชิงถ้วยพระราชทานที่โคราชกันค่ะ โอ้โหเศรษฐีไปอยู่ไหนไม่รู้งานนี้
งั้นคุณดูเรื่องของกฎกติกามารยาทและผู้เข้าแข่งขันก่อน

พากันมาที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคพิมายค่ะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาจัดงานประกวดแมวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ครับ
งานนี้งานใหญ่ระดับประเทศ
นี่ค่ะชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัฐราชกัญญานะคะ
งานนี้มีผู้เข้าแข่งขัน
นำแมวทั้งสายพันธุ์ไทยและต่างประเทศมาร่วมประกวดกว่าร้อยตัว
อุ้ย สวยไหม สีสวัสดิ์เพศ ดูสิ อันนี้อันนี้สีสวัสดิ์ใช่ไหม
ผู้ก็มีเพศเมียก็มาค่ะ ใช่ไหมคะ และยังมีอีกนะ แมววิเชียรมาศ อยากได้ อยากได้อันนี้ ยังไง
โอ้เนี่ยก็อยากได้ อยากได้ เอามาด้วย แมวขาวมณี แมวสุภลักษณ์ แมวโกนจา นี่คือแมวพันธุ์ไทยใช่ไหม ใช่
แมวต่างประเทศก็มาอีกเยอะค่ะน้องใบตองคุณชนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วลักษณะของแมวแต่ละตัวมันจะมีสีที่ต่างกันไปรวมถึงขนแปลกก็มี
อยากได้ตัวนี้ เออคุณอยากได้ไปหมดทุกตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ทุกตัวก็มาร่วมแข่งขันประชันกันถึงความสวยงามเพื่อที่จะได้เป็นแชมป์นะ
แต่งานนี้ค่ะเขาจัดขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการอนุรักษ์
และส่งเสริมผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงแมวไทย อันนี้ผู้ชนะเลิศใช่ไหม
ต้องยินดีด้วยได้ถ้วยใหญ่ไปเลยนะเป็นถ้วยพระราชทานด้วย
โอ้แต่ละสายพันธุ์ใช่ไหม ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าเกณฑ์การตัดสินนะก็คือ
หนึ่งดูว่าแมวเนี่ยมีสุขภาพดีมีขนสวยงาม ตรงตามสายพันธุ์ไม่มีตำหนิ
นิสัยก็ต้องดีด้วยนะ นอนสดง่าย อ๋อนิสัยด้วยเหรอ ประกวดไม่ได้แหละ
น้องใบตองกดไม่ได้ หรอฝึกฝึกทันไหม โอ้ยตาย
ดูที่นิสัยดูยังไงอยากรู้จังเลยเนาะ ต้องเชื่องต้องแบบสั่งได้ต้องยืนอะไรอย่างนี้ได้ไหมเหมือนหมาใช่เออ
ต้องสั่งได้บอกได้ อ๋อบอกไม่ได้ละไม่ประกวดละ
แต่ผมจะบอกให้แมวเป็นหนึ่งในสัตว์สายพันธุ์หนึ่งที่ฝึกยากมาก
แต่ฝึกได้ ใช่ ถ้าถามว่ามันฝึกได้ไหมฝึกได้ แต่มันฝึกยาก
ต้องใช้เวลา พบ สัญชาตญาณมันอะ แล้วมันจะมีความเอาแต่ใจตัวเอง เป็นนักล่า
แต่มันฝึกได้อย่างที่ดูในสารคดีไง
ว่ามันฝึกได้ไหมได้ลอดรูหรืออะไรอย่างนี้
ได้ก็ต้องใช้เวลาใช้ความรู้ใช้ความอดทนของมนุษย์

คุณดิฉันอยากส่งแมวประกวดแต่ว่าดูท่านอนแมวดิฉันหน่อย

คุณบอกผมทีว่าแมวแบบนี้ประกวดได้ไหม

ไอ้ที่โค้งนั่นคืออะไร พุง
เดี๋ยวนะเขานอนเกยโต๊ะจากโต๊ะตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ แล้วพุงก็คือไหลลงไปอะ แล้วเขาก็หย่อนพุง สบาย
เอาเข็มจิ้มจะมีน้ำไหลออกมาไหม
เจาะโป๊ะพุงเป็นลูกโป่งเลยอะนอนสบายพุงมาก